เล็กอะอเล็กกับเต้ยอะเห็นแบบหวานกันตอนนั้นไปสัมภาษณ์ที่สามแซ่บ
หวานกันมากมีแบบว่าขับรถไปแบบว่าพักกันที่แบบบนดงบนดอยทำอาหารใส่กันไปมา
ยังไม่ทันไรเลย อะ ถูกจับตามองว่าความสัมพันธ์นี้มันรู้สึกจะแปลกๆไงก็ไม่รู้
สำหรับคู่เนี่ยอเล็กธีรเดชกับเต้ยจรินพรเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยมีว่าทั้งสองคู่
ทั้งสองคนนี้ไม่ได้โชว์แบบว่าภาพอันเป็นภาพคู่หวานแหววเหมือนอย่างที่เราเห็นตอนนี้ซะและ

พร้อมกับลดสถานะเหลือแค่เพื่อน
ซึ่งก็ส่วนสาเหตุที่เลิกกันนั้นไม่ขอบอกดีกว่า
เพราะว่ายอมรับเสียดายเวลาที่คบกัน
เอ้าจะไปเสียดายทำไมล่ะ เนอะ

ล่าสุดเขาบอกว่าสำหรับข่าวเมาส์เลิกเรื่องเลิกเนี่ยเต้ยจริงแล้ว
บอกว่าเราสองคนเนี่ยทำการตกลงกันแล้วว่าจะลดลงระดับความสัมพันธ์ลง
เพราะเราคบกันมามันก็มีเรื่องให้จูนกันอีกเยอะ
เราก็คุยกันจริงว่าควรเดินทางนี้กัน
ณตอนนี้เราลดความสัมพันธ์กันเป็นเหลือแค่เพื่อน
เราก็ยังรักกันอยู่แต่ว่ามันถือว่าเป็นโชคดีเราก็ยังคุยกันอยู่ทุกวัน
พร้อมที่จะคอยซัพพอร์ตซึ่งกันและกันก็เลยไม่ได้เสียใจทั้งคู่
ถามว่าเสียดายเวลาไหมเขาบอกก็เสียดายนะครับแล้วก็เสียใจ
อย่างที่บอกระยะเวลาที่คบกันมาเนี่ยเราสองคนได้โตขึ้น
เราได้เรียนรู้ศึกษากันโดยตลอดซึ่งช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นมันมีค่าที่สุด
มีอะไรดีๆที่ให้จดจำมันเป็นเรื่องของอนาคตจริงๆนะฮะเล็กไม่สามารถบอกได้
ว่าจะกลับมาเหมือนเดิมไหมกลัวไหมที่เต้ยจะถูกมองว่าเพื่อนในกลุ่มไฮโซ

อ้าวแล้วอาเล็กไม่รวยเหรอหรือว่าไม่ใช่ไฮโซเป็นนักแสดง
ไม่เขาอันนั้นคนก็คิดเองอะไรอย่างนี้

แบบว่าเพราะว่านางอยู่กลุ่มอะไรของนางนะ

ไปด้วยคุณแมทพิรณีคุณแต้วนัทพรคุณเต้ยจรินพรคุณมิวนิถา
คุณมิ้นท์ชะลิดาเป็น๕สาวที่รวมกลุ่มกันในแก๊งช่อง๓

คุณมิวนิถาก็เพิ่งแต่งงานไปใช่ไหมคะกับไฮโซเซน
แล้วก็ล่าสุดก็คือน้องแต้วนี่แหละ
ที่บอกว่ากำลังกุ๊กกิ๊กอยู่กับไฮโซไนเมื่อกี้
ซึ่งสมาชิกคนสุดท้ายก็คือน้องเต้ยจรินพรก็ยังเป็นแฟนกับอเล็กอยู่
หลายคนก็เลยจับตามองว่าอีกสักพักสิเดี๋ยวเลิกกันแน่นอน
ซึ่งหลังจากที่มีเหตุการณ์น้องแต้วเกิดขึ้นเนี่ย
อเล็กกับเต้ยต้องเลิกกันแน่นอน

มาวันนี้ก็ตัดสินใจที่มาบอกสื่อว่าห่างกันแล้ว
คนก็เลยไปถามว่ากลัวไหมคนจะหาว่าเลิกกับเราเนี่ยเพราะว่ามีแฟนไฮโซ
ซึ่งก็มีคนฝากมาถามว่าคุณมดดำพอรู้ไหมคะแฟนใหม่เต้ยคือใคร
หูจะไปรู้จักเขาได้ยังไงล่ะ
สรุปแบบว่าที่เลิกกับอเล็กนี่พ่อมีคนใหม่เหรอ
ไม่รู้ เขาเขาเขาหมายว่ามีการคาดการณ์ประมาณการเมาส์มอยกันว่า ไม่รู้
จะเป็นแบบนี้หรือเปล่าซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไป